เราไปดูเรื่องของคลิปวิดีโอในโลกออนไลน์
ที่มีการแชร์กันอย่างแพร่หลายนะคะ
แล้วก็มีข้อความระบุด้วยว่า
เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่หญิงสาวนั้น
ตะโกนเสียงดังอยู่ภายในสำนักงานการไฟฟ้า

ซึ่งมีการระบุด้วยว่าเป็นผู้พิพากษาด้วยนะคะ

ดังนั้นค่ะทางโฆษกศาลยุติธรรมเองนะคะ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าคณะสำนักงานศาลยุติธรรมนั้น
ก็ได้พาผู้พิพากษาสาวรายนี้นะคะ
เข้าไป ตรวจสุขภาพจิตแล้ว
พร้อมกับระบุว่ากฎหมายสุขภาพจิตเอง
ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ต้องระมัดระวังการเปิดเผยข้อมูลนะคะ
ที่อาจจะทำให้ผู้ป่วยนั้นเสียหายได้ค่ะ
คือตอนนี้มีคลิปของบุคคลรายนี้ออกมาเยอะมาก

ไม่ว่าไปไหนก็จะมีคนถ่ายคลิปว่าเขาไปโวยวายอยู่ที่นั่นเยอะมาก

นี่ไงนี่ไงนี่ภาพนี้ที่เกิดขึ้นคือที่กรมขนส่ง
จอดรถขวางเขาไว้เขาก็ให้ใบสั่งไม่พอใจก็เนี่ยโวยวายเป็นภาพเป็นคลิปมาแบบนี้

นายสืบพงศ์ศรีพงกุลค่ะโฆษกศาลยุติธรรมก็กล่าวถึงกรณีที่มีการแชร์คลิปใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ผ่านเหตุการณ์หญิงสาวตะโกนเสียงดังที่สำนักงานการไฟฟ้านครบางเขนค่ะ
ซึ่งระบุว่าข้อความผู้พิพากษาวีนแตกที่การไฟฟ้านครหลวง ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
ก็ทราบว่าเป็นนางสาวชิดชนกแผ่นสุวรรณผู้พิพากษาประจำสำนักงานศาลยุติธรรม ช่วยทำงานในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลชั้นต้น
ประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ค่ะ
แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
ล่าสุดค่ะทางสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะก็ได้มอบหมายให้คณะนั้นพาตัวนางสาวชิดชนกไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
อันนี้คือเหตุการณ์ที่คุณบอกที่กรมขนส่ง
นอกจากนี้ค่ะทางโฆษกศาลยุติธรรมนะคะก็ได้กล่าวต่อด้วยว่า
ขณะนี้ถือว่านางสาวชิดชนกนั้นเป็นผู้ป่วย
ซึ่งทางกฎหมายเองนะคะก็จะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์
ตามพระราชบัญญัติสุขภาพจิต
ห้ามมิให้ผู้ใดเปิดเผยข้อมูลด้านสุขภาพของผู้ป่วย
ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ป่วย
แต่ในกรณีที่จะเกิดอันตรายแก่ผู้ป่วยหรือว่าผู้อื่น
หรือเพื่อความปลอดภัยสาธารณชน
ซึ่งการฝ่าฝืนนะคะก็จะมีบทลงโทษตามมาตรา
ทั้งจำคุกและปรับด้วย
ซึ่งระหว่างนี้ค่ะนางสาวชิดชนกเอง
ก็จะได้รับการดูแลรักษาผ่านโรงพยาบาล
ที่จะวินิจฉัยอาการแล้วก็ให้ยารักษา
ซึ่งหากสามารถมาปฏิบัติหน้าที่ได้แล้ว
ก็จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่สำนักงานที่ศาลยุติธรรมด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าหากจะให้กลับมาทำงาน
ก็อาจจะเป็นการทำงานในตำแหน่งหน้าที่
ที่ไม่เกี่ยวกับงานด้านของคดี
ส่วนของการสอบข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปนั้น

หากพบว่าเป็นเรื่องที่เกิดจากปัญหาสุขภาพจิต

ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการหย่อนความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการตามกระบวนการต่อไปด้วย
ซึ่งมีคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
เกรงว่าเขาจะไม่สามารถควบคุมรถได้

แล้วว่าถ้าเกิดมีสุขภาพไม่ดีแบบนี้
อาจจะกังวลว่าอาจจะขับรถไปชนไปเฉียวหรือเปล่า
แล้วจะต้องมีการตรวจสอบย้อนกลับไปไหมว่าใบขับขี่เนี่ยได้มายังไง ถูกไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็ต้อง